เรือมณีสายชนล่มที่เพชรบูรณ์
ล่าสุดก็เจอหนึ่งในสองฝีพายของเรือที่หายไป
ซึ่งร่างนั้นไปอยู่กับต้นไม้ริมตลิ่ง
นายสนั่นพงศ์อักษรประหลัดจังหวัดเพชรชบูรณ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกระตันยูลมศักดิ์

ชนหลังเรือล่มในแม่น้ำป่าศักดิ์

ล่าสุดเจ้าหน้าที่
ศพของนายพิทยาไข่ทองหรือว่าตั้มอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ลักษณะนั้นคว่ำหน้าอยู่ที่ผิวน้ำนะครับ
ติดอยู่กับต้นไม้ริมตลิ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเรือล่มประมาณสามกิโลเมตร
ทางด้านของนางบัวเรียนไข่ทองอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เมื่อเห็นศพของลูกชายถึงกับร่ำไห้ทั้งน้ำตานะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้พบศพของลูกชาย
โดยจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดบ้านไร่ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ต่อไปครับ
ด้านพลตำรวจตรีสันโพรักษาผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ก็กล่าวว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความประมาทของผู้จัดการเรือครับซึ่งต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขณะเดียวกันก็ยังคงเร่งค้นหาร่างของฝีพายอีกหนึ่งคนที่คาดว่าน่าจะอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกัน
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้ปกคลุมจำนวนมากครับ